ตอนนี้ก็มีประชาชนจำนวนมาก
ที่ยังคงอยู่ในอาการเศร้าโศก
กระทรวงสาธารณสุขก่อนหน้านี้
อย่างเช่นหญิงชราลายนี้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ

ภายหลังจากที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคต
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ

หัวหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือพมจังหวัดประจวบคิริขัน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็ทีมพยาบาล
ก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยี่ยนนางกรยาโรงนครอายุ หกสิบสอง ปี
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพาน

เพื่อติดตามอาการของนางกรยาที่เกิดความเครียดซึมเศร้านอนไม่หลับ
ภายหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยนางกรยาบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
เมื่อทราบข่าวร้ายของคนไทยทั้งประเทศ
แม้ว่าเธอจะไม่เคยเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
แต่ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประสบกรณิกรทั่วประเทศไทย
ขอดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยการมุ่งมั่นทำความดีแล้วก็ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
โดยเธอเลือกแนวทางทำการเกษตรผสมผสานปลูกไม้ผลและพืชผัก
ทั้งกล้วยน้ำว้า มะละกอ กาแฟ สับปะรด แล้วก็มะเขือพวง
รวมทั้งเลี้ยงสัตว์นะครับอย่างเช่นปลาดุกแล้วก็ไก่
ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างไม่เดือดร้อน

เพื่อติดตามรักษาอาการเครียดและโศกเศร้าของประชาชนในช่วงนี้
เป็นนโยบายของผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแล